พอมาแล้วแม่แม่ช่วยทำหน้าแบบปกติด้วย

แม่ทำไมถึงอยากหน้าเด็กมากระทันหันเนี่ยงงเลยเนี่ย
จะอะไรล่ะคะพี่กาวเอาพี่ขอตอบแทนเลย

อยากหน้าเด็กเนี่ยเพราะคิดว่าจะมาสู้ได้ใช่ไหมคะ
อะก็วันนี้นี่ค่ะผู้ชายในฝันของเรานะคะ
เขาจะมาดึงเสน่ห์ของเขามาให้พวกเราได้ชมกันในสิบห้าคำถาม
น้องบอลอัศนัยไงโอ้ย

ไปชมเลยชมอย่างเดียวนะ

ผู้ชายในฝัน สิบห้า
คำถามกับบอลอัศนัย
สวัสดีครับผมบอลอัศนัยเทียนทองนะครับ
คืนนี้คุณคุยกับใครก่อนนอน คุยกับแฟนครับ
ของคุณเรียกคุณว่าอะไร
ก็เรียกว่า ก็เรียกว่าที่รักธรรมดา เวลาคุณ
ทำหน้าแบบไหน ทำหน้าแบบพี่เทพอะ

อืมอืมอืม เวลา

ชนิดใด เอาเป็นเป็นเสือก็ได้ ดูน่ากลัวดีประมาณนั้น
ดาราสาวคนไหนตรงสเปคของคุณที่สุด
ที่ชอบตอนนี้ก็จะมีที่ถ้าตรงสเปคนะคะก็จะมีคุณโบวี่อัธมา
แล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นน้องแยมนะฮะน้องแยมมัทธิราครับผม
อวัยวะส่วนไหนของคุณที่คิดว่ามีเสน่ห์ที่สุด
คนชอบชมว่าจมูกครับผมของแท้แน่นอน
ท่าที่คุณคิดว่าหล่อที่สุดคือท่าอะไร?
เป็นท่าที่หล่อที่สุดก็แล้วเป็นท่าที่แบบ
ขจัดความขี้อายของผมก็จะเป็นท่านี้นะ
ของขวัญชิ้นล่าสุดที่ซื้อให้แฟนคืออะไร?
ที่เขาอยากได้เราก็ไปหาให้
คุณเลือกแบบไหน ระหว่างทำอาหารให้แฟนกับแฟนทำอาหารให้

แค่พอกินได้ไม่ไม่ถึงกับอร่อยมาก
ก็คงอาจจะไม่ใช่มื้อพิเศษมาก
เมนูไหนที่คิดว่าอร่อยที่สุด

คุณโดนแฟนบ่นเรื่องอะไรบ่อยที่สุด?
เรื่องสายครับผมไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่
หนังโปรดของคุณคือเรื่องอะไร
เอาเป็นล่าสุดเรื่องกัปตันอเมริกาแล้วกัน
เพราะว่าไปดูกันกับแฟนถึงสามรอบเลยครับผม
Civil War อ่าฮะ คุณเลือกแบบไหน
ระหว่างจีบผู้หญิงหรือผู้หญิงมาจีบ

งไหนที่คุณเปิดฟังบนรถบ่อยที่สุด
เพลงระหว่างที่รอเขา
โดยเฉพาะเวลารถติดติด ของป๊อปปองกูล
ระหว่างที่รอเขา ให้ฉันนั่งข้างเธอจะได้ไหม
เผื่อไว้ว่าเธอต้องการ ใครอะไรประมาณนี้ครับ
เชิญชวนแฟนๆ มาดูรายการหน่อย
ก็โอ้รายการนี้จะทำให้คุณรู้จักแขกรับเชิญ
ในมุมที่เขาไม่เคยมามาบอกว่าเขาเป็นคนยังไง
นิสัยยังไงก็ถ้าคุณอยากรู้จักเขามากกว่านี้
ก็ติดตามดูรายการนี้นะครับผม
แม่ แม่แม่แม่

แม่เข้าไปเพราะว่าแม่คงยังไม่ตื่นตอนนี้

ยังถึงก็ต้องหายาอะไรมาทาเลยค่ะ
ละไม้ค่ะอดใจไม่อยู่แต่ถ้าเกิดว่าชมแล้วไม่จุใจ
ชมรายการเราย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ
หรือสามารถเข้าไปพูดคุยกับเราได้นะคะ
ที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบาลค่ะ
โอเค สำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสามคนลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
วันนี้สวัสดีค่ะ
ป๊าป๊าป๊าป๊าป๊าป๊าป๊า

ทูมอโร

ชอบอะ แม่เจอกันพรุ่งนี้ บอก เล่มนี้